นักข่าวของเราก็อยู่หลายพื้นที่ทั่วทั้งประเทศแหละครับ
ใช่ค่ะอีกจุดหนึ่งที่ดิฉันก็อยากเห็นนะ
ฉีดวัคซีนในสถานีให้บริการน้ำมัน

เขาบอกว่าสามารถรองรับคนฉีดได้เนี่ยนะ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันเลย

เตรียมพร้อมสถานที่มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วด้วย
ดังนั้นเมื่อเช้าคึกคักขนาดไหน

จากผู้สื่อข่าวของเราคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย

ครับคุณอาริยาคุณสืบสกุลครับคุณผู้ชมครับ
บนถนนพระรามสองฝั่งขาออก
หรือว่าที่นี่ก็คือปั๊มน้ำมันปตทนั่นเองนะครับ
ก็คืออยู่ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบสอง
ของถนนพระรามสองกรุงเทพมหานคร
จุดนี้เป็นจุดฉีดวัคซีนของประชาชน

ที่เปิดให้ประชาชนเดินทางมาฉีดที่นี่

โดยเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นมาแล้ว

ตรงนี้เนี่ยคือจุดบริเวณที่ประชาชนเนี่ย
จะต้องเดินทางมา ยืนยันตัวตน
แล้วก็แสดงเอกสารหลักฐานในการจองคิวฉีดวัคซีน

ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปรอยังจุดต่างของด้านในได้

ต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่ใช่ผู้คนเนี่ยบางตานะครับ
แต่เป็นเพราะว่าประชาชนเนี่ยมีการทยอยเดินทางมา
แล้วก็ทยอยเดินทางเข้าไปรับบริการในการรอการฉีดวัคซีนแล้ว
ผมจะอธิบายด้านในของจุดฉีดวัคซีนแบบนี้ครับ
ก็คือว่าในส่วนหลังจากที่เดินทางมาตรงนี้เนี่ย
มีการลงทะเบียนยืนยันข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ของสถานบริการแห่งนี้แล้ว
ก็จะเหมือนกับจุดฉีดวัคซีนจุดอื่นเหมือนทั่วไปนะครับ
ก็คือว่าหลังจากที่ผ่านจุดตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการ สแกนในส่วนของอุณหภูมิร่างกายนะครับ
ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเนี่ยก็จะเข้าไป พบในส่วนของเจ้าหน้าที่
เพื่อเป็นการกรอกข้อมูลกรอกประวัติส่วนตัวแล้วก็ บอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวของบุคคลนั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการนั่งรอคิวเพื่อออกเอกสารในการยืนยันตัวตน
หลังจากที่ผ่านสองขั้นตอนนี้เนี่ย ก็จะเดินทางไปสู่ขั้นตอนจุดที่สามก็คือเป็นจุดที่รอพบแพทย์ในการเข้าคิวฉีดวัคซีน
และหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็จะมีจุดพักคอย
จุดนี้เนี่ยจะเหมือนกับจุดอื่นทั่วไปเลยก็คือว่าจะมีจุดพักคอยที่แยกออกจากจุดที่ฉีดวัคซีนเนี่ย
ก็คือหลังจากที่ฉีดแล้วจะต้องมีการนั่งพักคอยเพื่อรอดูอาการอีกเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับ
ถ้าเกิดว่า เสร็จสิ้นขั้นตอนจากการ รอพักคอยแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ ออกเอกสารในการนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
แล้วก็จะสามารถเดินทางกลับได้ซึ่งขั้นตอนที่นี่เนี่ย จะเหมือนกับขั้นตอนการฉีดวัคซีนจุดอื่นเลยนะครับ
ก็คือว่าหลังจากที่มาแล้วก็กลับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมได้ไปสอบถามนะครับก็คือจะใช้เวลาต่อคนเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับ
ส่วนเวลาที่มันล่วงเลยเนี่ยต้องบอกว่าบางคนมีการเดินทางมาก่อนเวลาเมื่อกี้ผมก็ไปพูดคุยกับทางผู้จัดการของสถานีแห่งนี้นะครับเขาก็บอกว่าการเปิดฉีดวัคซีนวันนี้นอกจากจะเป็นวันแรกแล้วเนี่ยประชาชนบางคนเนี่ยเขามีความกังวลว่าอาจจะมาไม่ทันหรือว่าอาจจะมีการมาเผื่อเวลาทำให้ในช่วงของเช้าๆเนี่ยจะมีผู้คนมาเป็นจำนวนมากทำให้ในช่วงเวลาเที่ยงอย่างนี้เนี่ยผู้คนก็เลยจะเริ่มบางตาอย่างที่เห็นกันนะครับ
เป็นการประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านทางระบบของโรงพยาบาลบางประกอบเก้านะครับซึ่งสำหรับประชาชนที่เดินทางและลงทะเบียนจากโรงพยาบาลบางประกอบเก้าเนี่ยจะต้อง นำข้อมูลเนี่ยมายืนยันแล้วมาตรวจสอบสิทธิ์ที่นี่อีกครั้งหนึ่งและในการพักคอยเนี่ยผมบอกอย่างนี้ฮะก็คือว่าจุดพักคอยเนี่ยจะยังคงมีจุดบริการแล้วก็มีเปลนอนสำหรับประชาชนที่แพ้นะครับหรือว่าถ้าคนไหนมีอาการรุน
รถ ambulance นะครับสำหรับ standby สำหรับนำผู้ป่วยหรือว่าบุคคลที่ฉีดแล้วมีอาการแพ้เนี่ยไปยังโรงพยาบาลต่อได้เอาละฮะนี่ก็คือความพร้อมและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สถานีบริการการฉีดวัคซีนที่บริเวณถนนพระรามสองผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ